เทศกาลแห่งการท่องเที่ยวเทศกาลแห่งความสุขนะฮะ
และใกล้จะถึงทั้งปีใหม่ไทยแล้วก็ในส่วนของคริสต์มัส

แต่บ้านเราก็มีการจัดบรรยากาศให้เข้ากับเทศกาลคริสต์มัส

เป็นไทยสไตล์ยังไงให้คุณผู้ชมไปดูต้นคริสต์มาสต้นนี้หน่อย

คือถ้าเกิดว่ามองไกลเนี่ยอาจจะไม่ชัดนะแต่ซูมเข้าไปใกล้
เฮ้ยนั่นมันคือถาดหมูกระทะ
น่ารักอะไอเดียดีนะฮะแล้วก็ดูเป็นต้นคริสต์มัสจริงเลย
เหมาะกับร้านของเขาเพราะที่นี่คือร้านพุงโตบุฟเฟ่ทะเลเผาหมูกระทะตาคลี
นี่นะฮะแล้วก็ทาง เฟซบุ๊ก ของเขาเองนะครับ
ก็ได้มีการโพสต์ภาพนี้ต้นคริสต์มัสหมูกระทะ
พร้อมระบุข้อความว่าจะหนาวหรือจะไม่หนาวคืออากาศจะอุ่นขึ้น
หรือยังไงก็ตามในช่วงคริสต์มัสแต่เราก็ต้องสร้างบรรยากาศให้เข้ากับธีมไว้ก่อน
กับต้นคริสต์มัสหมูกระทะเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศเลยนะครับ
นี่เรื่องนี้นะคุณเข้าตาชาวเน็ตแม้กระทั่งพระมหาภัยวันวรวโน
ในเพจเฟซบุ๊คของท่านท่านก็นำรูปนี้ไปแชร์ต่อ
แล้วบอกว่าถูกต้องและเหมาะสมกับสังคมไทย
จากนั้นก็มีชาวเน็ตมาคอมเมนต์แชร์ต้นคริสต์มัสสุดแปลกนี้นะฮะ
เช่นต้นคริสต์มัสทำจากหน้ากากอนามัยก็ได้นะเข้ากับช่วงโควิดสิบเก้าระบาด
ก็เรียกว่านี่เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะช่วยกัน
รณรงค์กันหน่อยความปลอดภัยนอกจากนี้ก็มีการแชร์ต้นคริสต์มาสที่มีความแปลกตาอะไร

บางคนก็แชร์แบบต้นคริสต์มัสที่มีความหลากหลายไอเดียนะครับ
ทีนี้ครับจากต้นคริสต์มัสหมูกระทะ

ก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ก็ลงพื้นที่ไปยังร้านพุงโตหมูกระทะที่อำเภอตาคลี
ตรงทางขึ้นเขาเรด้าตาคลีนะครับ
ไปเก็บภาพจริงของต้นนี้เลย
คริสต์มัสหมูกระทะมาให้ได้ดูกันนะครับ
ยามค่ำคืนเขาเปิดไฟแบบนี้คุณ
เปิดไฟประดับประดาแสงไฟสีสวยงามเลยนะฮะ
ดูสิวิบวับวิบวับเลยนะ

เราเห็นว่าเป็นหมูกระทะใช่ไหมคะ

ใช่แต่ถ้าเกิดว่าแบบไกลหน่อย

แล้วก็มีตุ๊กตามีตัวใหญ่ด้วยนะฮะ
เราก็ไปสอบถามถึงไอเดียจากทางเจ้าของร้านนะครับ
ก็คือคุณธรพลแล้วก็คุณอาจารี
วุฒิปัญญรัตนกุลนะฮะสองสามีภรรยา

ถามถึงที่มาโอ้ทำไมถึงออกแบบไอเดียสร้างสรรค์นะฮะ
ได้รับคำตอบบอกว่าก็ที่ร้านมันมีวัสดุอุปกรณ์
อยู่ไงคุณถาดหมูกระทะเนี่ยและเป็นถาดหมูกระทะเก่า
กว่าหนึ่งร้อยถาดทีนี้ก็เลยมานั่งคิดกัน
เอามาทำต้นคริสต์มัสถ้าจะดีนะฮะ
เนื่องจากถาดทั้งหมดเป็นถาดเก่าผ่านการใช้งานแล้ว

จะทิ้งไปก็เสียดายมันกองอยู่ในครัวก็เลยนำมานี่
ขัดถูรียุทธ์ใหม่ให้เกิดประโยชน์
ทำเป็นต้นคริสต์มัสมิติใหม่

แล้วก็เข้ากับร้านเหลือเกินนะฮะ
ตัวเจ้าของร้านเองบอกก็ไม่คิดเหมือนกันนะ

แชร์กันไปหนักมากเลยนะฮะ
ที่ไหนมีไอเดียในการตกแต่งคริสต์มัสอย่างไร
บอกต่อกันมาหน่อยผ่านไลน์หน้าจอของเรานะฮะ

หรือว่าที่หน่วยงานหรือเปล่านะ